คุณผู้ชมคะพาไปดูบรรยากาศที่พักพลังประชารัฐกันบ้างค่ะ
วันนี้มีการปฐมนิเทศให้กับสอสอของพักนะคะ
จัดเลี้ยงโต๊ะจีนยี่สิบโต๊ะ
และประธานของงานเป็นใครไปไม่ได้
นอกจากพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าพักนะคะ

เพราะว่าแต่งตัววัยรุ่นมากจริงนักข่าวแซวเลยค่ะ
คือด้วยความสบายนะวันหยุดเนาะ

แล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบลงรถมาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแบบนี้นะคะ
เป็นการเลี้ยงแสดงความยินดีให้กับสอสอของพัก
โถงชั้นหนึ่งอาคารที่ทำการของพักพลังประชารัฐ
โลแกนก็คือก้าวข้ามความขัดแย้งค่ะ
อย่างที่บอกว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวก็แซว
ว่าพลเอกประวิทย์แต่งตัววัยรุ่นมาเลย

ที่ประตูบรรยากาศคึกคักแล้วก็ชื่นมื้นค่ะ
พลเอกประวิทย์กล่าวมอบแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ของสสและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างสสใหม่กับกรรมการบริหารพรรค
สำหรับทิศทางการโหวตประธานสภาผู้แทนราษฎรของพรรคพลังประชารัฐยังไม่มีมติออกมานะคะคุณผู้ชมคะ
ต้องรอดูความชัดเจนระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลก่อนว่าจะเสนอใครแล้วค่อยมากำหนดว่าทางพรรคพลังประชารัฐจะโหวตให้ใคร
สสของพักทั้งสี่สิบคนก็จะโหวตในทิศทางเดียวกันทั้งหมด
ซึ่งจะมีการประชุมสอสอพักที่รัฐสภา สี่ กรกฎาคม สิบนาฬิกา
พอพักประชุมกันเรียบร้อยมีมติพักออกมาปุ๊บก็จะเข้าประชุมสภาต่อทันทีเลยเพื่อลงมติเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
ทีนี้ค่ะช่วงหนึ่งของการปฐมนิเทศนะคะพลเอกประวิทย์ก็ได้บอกว่า
วันนี้เนี่ยพลังประชารัฐต้องเดินไปข้างหน้าตามอุดมการ

ที่อาสาเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน
เพื่อเป็นพักการเมืองของประชาชน
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ขอยืนยันว่าจะดูแลพักไปตลอดชีวิต
ไม่ต้องกังวลว่าจะลาออกไปไหนว่าจะไปอยู่ที่ไหน
จะอยู่กับพักพลังประชารัฐตลอดไปค่ะ
เพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับ ไม่ใช่เพื่อพรรคไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของตนเองเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจตามนี้
พรรคของเราจะเป็นพรรคที่เข้มแข็งต่อไป ถ้าได้รับการร่วมไม้ร่วมมือจากทุกฝ่ายทุกคนในพรรคพลังประชารัฐซึ่งผมขอยืนยันนะครับว่า ผมจะดูแล

นักข่าวถามเลยนะว่าตกลงวันนี้เนี่ยเลี้ยงโต๊ะจีนฉลองตำแหน่งนายกหรือเปล่า

ฉลองที่ไหนเลี้ยงภาย่ ในสสใหม่ต่างหากล่ะแหมนักข่าวก็ขยันถามเหลือ เกิน ใชค่ะ

เมื่อกี้ลุงป้อมหรือพี่ป้อมถ้าดูจากลุคการแต่งตัววันนี้
มาดูรวมไทยสร้างชาติครับของลุงตู่กันหน่อยครับ
นายอัครเดชวงพิทักษ์โรธครับโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติบอกว่า
เดี๋ยวการเลือกประธานสภาที่จะมีขึ้น สี่ กรกฎาคมเนี่ย
ถามว่ารวมไทยสร้างชาติมีจุดยืนยังไง

จะไม่สนับสนุนคนที่มีนโยบายไปแตะต้อง

และในธรรมนองเดียวกันในทางกลับกันก็คือ
ทางพรรคจะหนุนบุคคลที่ไม่มีนโยบาย
แก้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั่นเองนะครับ
และต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถ
รู้ข้อบังคับประเพณีปฏิบัติของสภาเป็นอย่างดี
เพราะเป็นส่วนสำคัญในการทำให้การประชุมสภานั้นราบรื่น
ทางด้านโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติบอกด้วยนะครับ
บุคคลที่จะมาเป็นประธานสภาต้องมีความประนีประนอม

หากแข็งกล้าวจะทำให้การประชุมสภาไม่ราบรื่น

ไม่เอาวาระของพรรคใดพรรคหนึ่งมาเลือกปฏิบัติ
อย่างไรก็ตามรวมไทยสร้างชาติบอกว่ารอดูท่าทีก่อน
รอดูก่อนว่าการประชุม สี่ กรกฎาคมนี้
จะมีรายชื่อใดเหมาะสมหรือไม่
คือถ้ามีก็พร้อมสนับสนุนและแน่นอนครับ

แต่ถ้ามีหลายชื่อลงคะแนนลับอย่างที่พี่มิ้วบอกแล้ว
มันจะเกิดอะไรขึ้นรอติดตามนะฮะ ค่ะ